ในสมัยอายุทยามีราชประเพณีสำหรับพระบรมศพพระศพเจ้านายศพข้าราชบริพารที่มีความชอบศพพระสงฆ์มีสมณศักดิ์ศพเจ้าประเทศราชล้วนมีเครื่องราชอิสริยยศและเครื่องยศพระราชทานเป็นแบบแผนโดยลำดับเช่น
ชั้นของพระบรมโกศพระโกรธหีบทองทึบประกอบเครื่องสูงเครื่องประโคมเป็นเกียรติยศ และแม้แต่ศพช้างเผือกหากล้มลงก็มีกระบวนแห่ไปฝังที่ปากคลองตะเคียน นับเป็นการให้เกียรติยศตามลำดับฐานะหน้าที่ในสังคมทั่วหน้ากัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน